ถามคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านชอบทานผักผลไม้
ถ้าผักก็เป็นพวกพริกคณะ

ต้องเป็นผักออร์แกนิคนะ ผักออร์แกนิคด้วยใช่ไหมครับ

ว่ามันมีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐาน

ว่าผักผลไม้จากการไปสำรวจในรอบนี้
เครือข่ายเตือนภัยสารเคมี
ผักที่คนไทยนิยมรับประทาน ห้า ชนิด ห้า ประเภทเป็นยังไง
ผลไม้ที่คนไทยนิยมรับประทาน ห้า ประเภท

เบื้องต้นพบว่ามีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐาน

ใครที่ชอบทานผักปลอดสารพิษ ผักออร์แกนิก

ต้องระวังเลย เพราะว่าแม้แต่ผักออร์แกนิก
ที่บอกว่าปลอดสารพิษยังมีสารพิษตกค้างเหมือนกันนะครับ
จากการสุ่มตรวจพืชผักผลไม้หลายชนิดที่คนไทย
ชอบรับประทานในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
เพื่อจะไปสุ่มตรวจสารพิษตกค้างประจำปี สองพันห้าร้อย
ของเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าศัตรูพืชหรือว่าไทยแพน
พบว่าผักแล้วก็ผลไม้ที่พบปริมาณสารพิษตกค้าง
สูงสุดที่สามารถจะมีได้

มีสารพิษตกค้างเกินค่าที่ควรจะเป็นว่าอย่างนั้นเถอะ
ลำดับแรกเฉพาะในกลุ่มของผักก่อนนะครับ
ไล่มาตั้งแต่พริกแดง มีสารพิษตกค้างอยู่ที่ร้อยละแปดสิบห้า
อันดับที่สองคือคะน้าสารพิษตกค้างร้อยละแปดสิบห้า

อันดับที่สามก็คือถั่วฝักยาวแล้วก็กะเพรา

บางทีก็ผัดกระเพราที่มีถั่วฝักยาวมาด้วยเนี่ยนะฮะ
พบสารพิษตกค้างร้อยละหกสิบเจ็ด
อันดับที่สี่คือผักบุ้งมีสารพิษตกค้างร้อยละสี่สิบสาม
อันดับที่ ห้า จากการสุ่มสำรวจนะครับในกรุงเทพและปริมณฑล
มะเขือเปราะมีสารพิษตกค้างร้อยละสามสิบ

คราวนี้ในกลุ่มของผลไม้ ห้า ชนิดแรกที่คนไทยชอบรับประทาน
และมีสารพิษตกค้างสูงสุดด้วยนะครับ

คือถ้ามี สิบ ลูก ก็มีสารพิษตกค้าง สิบ ลูก
ถ้าร้อยลูกก็มีโอกาสจะสารพิษตกค้างถึงร้อยลูกเลยนะครับ

ในสิบ ที่รับประทานฝรั่ง มีสารพิษตกค้างถึงร้อยละเก้าสิบสี่
เอาเทียบแบบนี้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น
แก้วมังกร สิบ ลูก
ใน แปด ลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอสารพิษตกค้างนะครับ

มะละกอครับ หกต่อสิบ เลย
ใน สิบ ลูกมีโอกาสจะเจอสารพิษตกค้างในมะละกอเนี่ยถึง หก ลูกด้วยกัน
และตามมาด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้
ที่มีโอกาสจะเจอสารพิษตกค้าง
ผลสรุปภาพรวม สารพิษที่ตกค้างทั้งในผักแล้วก็ผลไม้
มีค่าตัวเลขสูงถึงเกินโอ้โหเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
กลุ่มผักผลไม้ที่พบว่ามีสารพิษตกค้าง
ยังพบในสินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย
ที่ออกโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของผักออร์แกนิก ผลไม้ออร์แกนิก
ก็ไม่เว้นแม้แต่ผักผลไม้จากตลาดค้าส่ง แล้วก็ตลาดโมเดิร์นเทรดนะครับ
คุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ดีกลุ่มสินค้าผัก
ซึ่งมีการสุ่มตัวอย่างปีละร้อยถึงร้อยสี่สิบตัวอย่าง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อย
นำข้อมูลภาพรวมทั้ง สาม ปีครับ มาพอดกราฟนะครับ
เปรียบเทียบร่วมกันกับข้อมูลล่าสุดปี สองพันห้าร้อย
เอาล่ะสบายใจหน่อยเพราะว่าแนวโน้มเนี่ย
สารพิษตกค้างจำนวนคืนลดลงเห็นไหมครับ
จากปี ห้าสิบห้า ค่อยๆ ลดระดับความชันของกราฟแท่งลงมา
จากที่เคยพบสูงถึง สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
จนกระทั่งเหลือ สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้า
เช่นเดียวกับผลไม้ที่มีการพบสารพิษตกค้างในปริมาณที่ลดลงเช่นเดียวกัน
แต่ปริมาณการลดลงของสารพิษเนี่ยยังน้อยกว่าประเภทของผักนะครับ